ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเพราะว่าก่อนจะไปเที่ยว
เผื่อติดไม้ติดมือโชคลาภอาจจะมา
จริงเหรอเวลาเราไปเที่ยวที่ต่างเราก็ติดไม้ติดมือนะ
ก็คือเราจะพาคุณผู้ชมไปตลอดหาโชคลาภกัน
เฮ้ยที่นี่เลยตาทองงิ้วรา
ไปสิคะรออะไร

นครปฐมที่นี่คนเยอะครับ
กับบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์
ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมมานั่งบีบนวดบีบนวด
เขาเชื่อกันแบบนี้ไงคุณผู้ชมครับกับ
รูปปั้นตาทองงิ้วรายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
ที่ใครไปที่วัดแห่งนี้ก็ต้องไปกราบไหว้

ไปถามคนคนหนึ่งที่เขาไปที่วัดแห่งนี้
ก็คือคุณนัชชาสุธิสน
หนึ่งในผู้ที่มาแก้บนตาทองงิ้วราย
เขาเล่าว่าว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์

ตอนนั้นเห็นมีคนกราบไหว้ตาทองเยอะมาก

ก็นั่นไงเสียงของคุณนัชชาไง
โอ้โหคุณนัชชาไม่น่าเสียงแบบนี้ค่ะ

ได้โชคอย่างที่ใจหวัง

เขาก็เอาไปปลดหนี้ที่เขามีอยู่

นี่แหละครับได้ตามสิ่งที่หวังปั๊บ
ก็ต้องมาแก้บงแก้บน

ดูกันนิดนึงละกันเนอะ

พอ พอแล้ว

เห็นว่าอ๋ออ่างน้ำมนต์เขาอยู่ตรงนี้

จะได้รู้ไงว่าต้องไปจุดไหนทำยังไงบ้าง

อย่างที่เห็นตามภาพเนี่ย

มือทงมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้

ต้องเร่งไปที่แผงลอตเตอรี่แบบนี้

ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วถ้าอยากจะไปลงทุนอะไร
ผมแนะนำว่าก็ควรจะลงทุนให้ถูกต้อง
ตามกฎหมายกับสลากกินแบ่งรัฐบาล

สลากกินแบ่งที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐ